มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีที่หลายคนก็สงสัยจับตามองว่าหนุ่มเซลแมนขายรถหายตัวไปได้ยังไง
อันนี้ห้าสิบจะห้าสิบกว่าวันแล้วนะจะห้าสิบวันแล้วสิ ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าคำถามมีหลายอย่าง
อย่างเรื่องที่บอกว่าคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ
ส่วนล่าสุดภรรยาของนายรัฐภูมิเนี่ยนะคะก็ได้มาให้ปากคำแล้วเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ซึ่งนางสาวนันทิยาสุวรรณวาศีหรือกิ๊กภรรยาของนายรัติภูมิพิมพ์ใจสาย
ก็เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนธรรมศาสตร์
ลาเป็นครั้งแรกช่วงบ่ายเมื่อวาน มีผู้สื่อข่าวไปรอสัมภาษณ์หลายสำนักเลยค่ะ
แต่นางสาวนันทิยาก็ตอบคำถามสั้นบอกว่าเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจตามหมายเรียก
เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่สะดวกที่จะเข้ามาพบตำรวจแล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าสามียังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
พนักงานสอบสวนก็ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะในการสอบปากคำ
ทางด้านนายละเอียดพิมพ์ใจใสพ่อของนายรัติภูมิก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนด้วยเหมือนกันนะคะ
จากกรณีที่พบรองเท้าต้องสงสัย
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นของนายรัติภูมิ
ภายในสวนสาธารณะใต้สะพานต่างระดับชิมพลี
เมื่อช่วงเย็นวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทางพ่อของนายรัติภูมิก็เปิดเผยว่าค่อนข้างมั่นใจนะคะว่ารองเท้าที่พบไม่ใช่รองเท้าลูกชายของตัวเองเพราะว่าปกตินายรัติภูมิจะไม่ใส่รองเท้าขาดแล้วก็ไม่เหยียบส้นจนพังแบบนี้เพราะว่าส่วนตัวนายรัติภูมิจะเป็นคนสำอ
เป็นคนเนี๊ยบนะคะมั่นใจว่าลูกชายของตัวเองยังมีชีวิตอยู่
แต่อาจจะหลบซ่อนอะไรบางอย่าง
พร้อมยอมรับด้วยว่าลูกชายของตัวเองเคยเสพยาแหละ
ครับทางด้านของพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาเปิดเผย
หลังประชุมร่วมกันกับชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ถึงแนวทางการสืบสวนตัวของนายรัติภูมิ
ซึ่งสิ่งที่ตำรวจต้องการที่สุดคือตอนนี้เนี่ย
ตัวของนายรัติภูมิไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใด

แต่ในขณะที่ตอนนี้เองก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
นะเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านสานิตกันหน่อยครับ
เชิญภรรยาเข้ามาแล้วภรรยาก็ให้การที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่มีข้อพิรุธอะไร
ภรรยาของ ของคนที่สูญหายไปนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยครับ
คุณพ่อก็ดีน้องชายก็ดีก็ให้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่มีข้อพิรุธอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ หาข้อมูลเพิ่มเติม ให้มากกว่านี้นิดนึง
อย่างที่บอกนะคะว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งเรื่องของชู้สาวยาเสพติด แล้วก็ถูกประทุษร้าย เพื่อประสงค์ต่อทรัพย์ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเร่งหาหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะคลี่คลายคดีนั่นเองนะคะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีไปลงพื้นที่ที่บริเวณสวนสาธารณะ ร่มเกล้า
เพื่อไปตรวจสอบถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะ
ใช่ครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้
ก็สอบประคำพยานและบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วหลายคน
แต่ก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่งที่ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว
เพื่อมาให้การกับตำรวจแต่ก็ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้
อย่างไรก็ตามก็ขอให้เวลานะครับกับตำรวจในการทำงานอีกระยะหนึ่ง

เบื้องต้นก็กระดูกกับรองเท้ายังตรวจสอบอยู่ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าลูกไม่ได้ใส่รองเท้าแบบนี้
ไม่ได้ชอบใส่รองเท้าแบบทับส้นจนขาดแบบนั้น

ระหว่างนี้ก็รอสอบปากคำบุคคลเกี่ยวข้องเนาะ
เพราะว่าเรื่องนี้หลังจากที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของผู้สูญหายเนี่ย
ก็มาร้องกับรายการรถปลดทุกข์บอกว่าขอให้ช่วยหน่อย
หลังจากนั้นเนี่ยรายการถามตรงๆ ก็มีการพูดคุยกับทั้งญาติกับทั้งภรรยาด้วย